ที่วัดศรีกุญชรเนี่ยเพิ่งจะได้เจ้าอาวาสใหม่

จัดพิธีแห่เรือหางยาวนะคะ
เพื่อต้อนรับเจ้าอาวาสรูปใหม่นะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
นี่ ยาวไหม
ชื่อเลยเรือหางยาวนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านเขาจัดขึ้นเอง

เป็นความสามัคคีที่เกิดขึ้นในชุมชนด้วยนะคะ
ชาวบ้านจัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับ
พระประหลัดจรีพลอำรังรศรีนะคะที่เพิ่งจะได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศรีกุญชรในตำบลยางใช้อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
โดยการนี่แหละเห็นไหมนำเรือหางยาวขนาดสามสิบฝีพายจำนวนสองลำ
พร้อมกับแพร่ลอยน้ำขนาดใหญ่เนี่ยมารับพระประหลัดนะคะแล้วก็แห่เฉลิมฉลองไปตามลำน้ำบึงรำศัก
เพื่อกลับวัดศรีกุญชรระยะทางก็สักประมาณสามกิโลเมตรค่ะ
ท่ามกลางความยินดีของชาวบ้านทั้งสองฝั่งคลองโอ้โหบรรยากาศดีมาก
นายมาลัยหล่อเหลี่ยมนะคะซึ่งเป็นกรรมการวัดท่านบอกว่าดรโอ้โหท่านเป็นดรด้วยนะดรพระประหลัดจรีพลเนี่ยมาเป็นรักษาการเจ้าอาวาสสักประมาณหนึ่งปีแล้ว
ท่านเป็นพระนักพัฒนาอ่อนน้อมถ่อมตนกับชาวบ้านจนกระทั่งเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านนะคะ
แสดงให้เห็นเลยว่าชาวบ้านรักนะคะชาวบ้านก็เลยพร้อมใจกันนำเรือหางยาวเนี่ยออกมาแห่เฉลิมฉลอง
เพื่อให้สมเกียรติที่ท่านได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะ
แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านทั้งสองฝั่งคลองเนี่ย
ช่วยกันมาร่วมทำบุญนะคะ
แหมพอดีเลยอะช่วงวันพระใหญ่อาสาฬหบูชา

ถือว่าชาวบ้านที่นี่ผูกพันกับพระแล้วก็วัดอย่างเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับ
บอกเป็นพระนักพัฒนาด้วยนะครับ